การนี้กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้นะครับ
มีฐานเรือนายหนึ่งแหมทำทีทำท่า
เข้ามาคุยสนทนาธรรมกับพระ
แล้วปรากฏว่าพอพระท่านลุกขึ้นจากอาศนะ
ผู้ชายคนนี้โอ้โหล้วงหยิบทรัพย์สิน

มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูนี่นะครับ
จังหวะที่พระท่านออกจากอาสนะไปแล้ว
ผู้ชายคนนี้ยืดตัวมองใหญ่เลยนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเปิดอาศนะของพระ
คงเห็นอะไรเป็นของดีสักอย่างหนึ่ง
ล้วงมือเข้าไปหยิบเลยนะครับ

ขณะนั้นเจ้าอาวาสได้ลุกไปเข้าห้องน้ำ
นายทหารเรือยศนาวาโทได้ดึงอาสนะขึ้น
แล้วหยิบเงินของท่านเจ้าอาวาสไป

ทางวัดสืบทราบแล้วนะฮะว่านายฐานคนนี้เป็นใคร
พบประวัติก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยมาแล้วหลายครั้ง
ต้นสังกัดก็ทราบเรื่องมาโดยตลอด

ทางวัดอยากจะให้ต้นสังกัดลงโทษทางวินัยขั้นเด็ดขาด
เพราะคุณเป็นทหารคุณทำแบบนี้ได้อย่างไร
แล้วก็ใส่เครื่องแบบมาด้วยนะคุณนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อวันพระสบดีที่สามมิถุนายนสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ล่าสุดเรื่องนี้โอ้โห ไปถึงกองทัพเรือแล้วนะครับ
พลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยมโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยบอกว่า
กองทัพเรือไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ผู้ก่อเหตุรับสารภาพแล้ว ค่ะ
และเบื้องต้นนะครับทางด้านพลเรือเอกชาติชายศรีวรคาร
ผู้บัญชาการทหารเรือท่านรับทราบเรื่องราวตรงนี้แล้ว
ได้สั่งให้ผู้ก่อเหตุเข้ารับการฝึกณศูนย์ธำรงวินัยกองทัพเรือทันที
นี่ก็เป็นการลงโทษระดับหนึ่งของทางทหารเขานะครับ
แล้วก็ให้ทางผู้เสียหายคือทางวัดเข้าแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพื่อที่จะให้ตำรวจดำเนินคดีต่อนะครับ
ทัพเรือได้ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยืนยันว่ากองทัพเรือจะไม่ปกป้องผู้กระทำผิดโดยเด็ดขาดนะครับ
หากพบว่ากำลังพลนายใดกระทำผิดกฎหมาย
จะดำเนินการทั้งทางวินัยและทางกฎหมายเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ